ที่จังหวัดระยองคุณผู้ชมครับ ลูกเมากัญชาไปขอเงิน พอขอไม่ได้ตามสูตรครับคุณผู้ชมตีพ่อตีแม่ คราวนี้เอามีดมาไล่ฟันพ่อ ไล่ฟันแม่เลี้ยงกลางถนนเลยฮะ
ล้มรถเสร็จปั๊บนะก็เอามีดเนี่ยไปไล่ฟันพ่อกับแม่เลี้ยง
แล้วพ่อกับแม่เลี้ยงก็พยายามป้องกันตัวเอง
จะเห็นช่วงหนึ่งมีการเอาหมวกกันน็อกมาตีนะครับ
แล้วก็พยายามเรียกร้องให้คนช่วยไปดึงรถเอาไว้
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มสิบเจ็ดมิถุนายนนะครับ
คนที่ถูกนะครับเอามีดไล่ฟันคือนายอำนวยอายุ
เป็นพ่อแท้ของคนที่มีมีดก็คือนายนิธิโชธอายุยี่สิบปีครับ
อำนวยนะครับคุณพ่อเนี่ยเล่าบอกว่าคืนวันเกิดเหตุ
เขากับภรรยาก็คือนางสาวฐานิดาอายุสี่สิบสองเป็นแม่เลี้ยงนะ
นอนอยู่ในบ้านจู่ลูกชายซึ่งเป็นลูกติดจากภรรยาเก่ามาเคาะห้อง
เคาะห้องด้วยน้ำเสียงที่เกรี้ยวกราดถือมีดยาวเข้ามาด้วย
เขาเห็นว่าไม่ปลอดภัยก็ไม่เปิดอะดิพอไม่เปิดลูกชายคนนี้สติแตก
เอามีดฟันที่รถจักรยานยนต์หลายครั้งแล้วก็ขี่รถออกไป
สาเหตุเพราะขอเงินไม่ได้แล้วลูกชายเนี่ยเสพกัญชา
แล้วก็ใช้ใบกระท่อมด้วยนะครับมักจะมีอารมณ์รุนแรง
จากนั้นเขาก็ขับภรรยาซ้อนท้ายไปคุยกับลูกชายจะไปคุยให้รู้เรื่องแต่ระหว่าง
ก็แต่ระหว่างทางก็ถูกลูกชายทำแบบนี้แหละครับ
อยากให้จับเขามาว่าเขาไปเป็นอะไรมาหรือเปล่าหรือว่าเออใช่
เราต้องการรักษาเขาถ้าเขาอันนี้คือจับเขามารักษาดีกว่า
เพราะว่าอยู่เขาจะมาคั่งมาฆ่าฟันผมโดยที่ ก็คือจงใจอะเจตนาเลยคือจะเอาเลยแล้วมีส่งแชทมาขู่ ส่งรูปปืนมาขู่เนี่ยผมก็ไม่รู้ถ้าเป็นปืนมาผมไม่ตายเหรอเออเพราะเราก็ไม่รู้ เราก็เลยนอนที่บ้านไม่ได้
ตำรวจสพเมืองระยองนะครับก็ออกหมายเรียกให้ผู้ก่อเหตุมามอบตัว
นะครับถ้าไม่มาก็จะออกหมายจับต่อไปครับ